หลากหลายออกไปในโลกโซเชียลนะคะทั้งที่ให้กำลังใจ
ทั้งที่ตั้งคำถามว่าสาเหตุที่แท้จริง

ต้องแล้วนะคะขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
มีการติดต่อสอบถามไปยังเลขาของหมอสองนะคะ
ซึ่งก็ได้รับการตอบกลับมาว่าคุณหมอยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษ
เนื่องจากว่ายังติดภารกิจอยู่นั่นเองค่ะ
ซึ่งช่วงเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะหมอสองนพรัชเองก็ได้ออกมา
ร่ายยาวถึงเหตุผลการเลิกรากันในครั้งนี้
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
นายแพทย์นพรัชรัตนวราหะหรือหมอสอง
ศัลยแพทย์ชื่อดังสามีของหญิงแย้
ได้ชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
ที่ใช้ชื่อว่าแอดดรนพรัช

หลังพบว่ามีข่าวของตัวเองเผยแพร่ไปทั่วอินเตอร์เน็ต
พร้อมกับอ้างว่ามีข้อมูลบางส่วนคลาดเคลื่อน
โดยเฉพาะประเด็นบีบบังคับภรรยามากเกินไป
เป็นเหตุให้ฝ่ายหญิงทนไม่ไหว
ซึ่งคุณหมอโต้ว่าไม่เป็นความจริง
เพราะชีวิตก่อนและหลังแต่งงานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
มีเพียงขอร้องให้ภรรยาสาวลดการสังสรรค์ลง

รวมถึงระมัดระวังการโพสต์รูปลงโซเชียลไม่ให้โป๊จนเกินไป
ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวหญิงแย้เอง
ฝ่ายหญิงจะไม่ค่อยปฏิบัติตามเท่าไหร่นัก
แต่ตัวเองและครอบครัวก็ไม่มีใครตำหนิ
ในทางตรงกันข้ามกลับให้ความรักและให้เกียรติมาเสมอ

พยายามติดต่อหญิงแย้และครอบครัวเพื่อหวังเคลียร์ใจ
แต่ที่ผ่านมาทำได้เพียงพูดคุยทางโทรศัพท์สั้น

โดยนายแพทย์นพรัชยังกล่าวถึงการแถลงข่าวของภรรยา
ว่าควรทำหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันแล้ว

จึงค่อยแถลงข่าวพร้อมกันทั้งคู่น่าจะดีกว่า
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทุกช่องทางค่ะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทางด้านหมอสองนพรัชเองก็ได้มีการโพสต์ไอจี
เป็นรูปภาพที่ยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลนะคะ

ตอนนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหนื่อยนิดหน่อยแต่ไม่เท่ากับเหนื่อยใจนะคะ

แต่ว่าบางข้อความก็ลุ้นกลับมาให้อยากให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน
ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือถือว่าเป็นการปิดฉากนะคะความสัมพันธ์
คบหาดูใจกันก่อนหน้าที่จะแต่งงานนานถึงเก้าปี
และใช้ชีวิตฉันสามีภรรยาเนี่ยเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นนะคะ